ไข่อยู่ในกองที่นอนเก่าเจ้าของบ้านไปเจอตกใจ
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยหน่อย
มาช่วยจับงูหน่อยเอาไปดูบรรยากาศกันค่ะ

น่าจะต้องสละแล้วล่ะ
เดี๋ยวเอาก่อนเลย ออกหลายใบ
คุณผู้ชมตัวใหญ่นะ

คุณผู้ชมอยากถามอยากรู้ว่าเอ๊ะบ้านเลขที่อะไรอะ
นี่ค่ะมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บ้านเลขที่ยี่สิบทับห้าหมู่หนึ่งตำบลพิมพา
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

แล้วไปตรวจสอบเพิ่มเติมอันนี้สามเมตรนะ

ไปพบไข่ของมันสิบสามฟองค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เอาทั้งไข่ทั้งงูเหลือมตัวนี้
เพื่อไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เราไปถามเจ้าของบ้านคือคุณสมเด็จอายุ หกสิบสองปี สองร้อยใบแล้วด้วย
บอกว่าขณะที่คนงานกำลังตัดย่าบริเวณหลังบ้าน
จะยกที่นอนเก่าเนี่ยเห็นไหมที่นอนเก่าสีแดงอะค่ะ
จู่ก็ได้ยินเสียงดังผิดปกติก็เลยก้มลงไปดู
มองดูค่ะสุดท้ายไปพบงูเหลือมเนี่ย
กกไข่ตกใจค่ะรีบวิ่งมาเลย
รีบวิ่งมาเลยนะคะแล้วรีบโทรแจ้งกู้ภัย
ให้มาช่วยจับแบบนี้นี่ฉะเชิงเศร้า
ตัวกับสิบสามฟองค่ะ
ส่วนที่สงขลาก็เหลือมเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมกู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่ไปอีกเช่นเดียวกันนะคะนี่ไง นั่นไง งูเหลือมมันเลื้อยเข้าไปกินไก่ในเล้าไก่
ใต้ถุนบ้านของนายซิล่าเต๊ะอายุหกสิบเอ็ดปี
ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบหมู่สี่ตำบลคูอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงจ้องจับมันแบบนี้
สุดท้ายจับมาได้ไปวัดลำตัว
ลำตัวเนี่ยยาวสักประมาณสามเมตรสิบเซนติเมตร
ตัวนี้ยาวกว่าสิบเมตรนะน้ำหนักสักประมาณสิบสามกิโลกรัม
เอ้า สิบสาม มันไปตรงกับไข่ สิบสาม ฟองเมื่อที่ และที่แรกที่ฉะเชิงเทรา ข่าวที่แล้วใช่ไหม
นี่ค่ะสุดท้ายก็ต้องเอาถุงปุ๋ยดูกัน
ใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
ตัวใหญ่มากสามเมตรอะสามเมตรแล้วช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าเห็นไหมเขามีไข่แล้วเวลามีไข่เขาจะดุนะ